ทีนี้พูดถึงแปดจังหวัดเก้าจังหวัด
ริมแม่น้ำเจ้าพญาแม่น้ำป่าศักดิ์กันหน่อยละกันค่ะ
หลังจากที่กองอำนวยการน้ำแห่งชาติมีการประกาศเตือนมานะ
ว่าจะมีการระบายน้ำออกจากเขื่อน
แล้วก็จังหวัดท้ายเขื่อนจะต้องเฝ้าระวัง

ดังนั้นการเตรียมแผนการรับมือจะเป็นยังไงนะคะ
เดี๋ยวเราติดตามได้ในขีดเส้นใต้เมืองไทย

สวัสดีครับคุณน้ำแข็งครับคุณกอล์ฟครับท่านผู้ชมครับ
ใครที่มีบ้านเรือนอยู่ในพื้นที่ต่อไปนี้
โปรดฟังคำเตือนด่วน คำเตือนจากกอนช.
เตือนลุ่มเจ้าพระยา แปด จังหวัดบวกกรุงเทพอีกหนึ่งจังหวัดเป็นเก้าจังหวัด
เตือนเรื่องให้เตรียมรับมือน้ำท่วม
กอนชก็คือกองอำนวยการน้ำแห่งชาติครับ
คือกอนชเนี่ยเขาประเมินล่าสุดจากประมาณ ปริมาณน้ำ ที่ปล่อยมาจากเขื่อนป่าสัก
แล้วมาสมทบกับแม่น้ำสแก่กรัง แล้วไหลบรรจบลงมาแม่น้ำเจ้าพระยา
แล้วบวกกับน้ำฝนที่อาจจะตกลงมาในช่วงวันที่หนึ่งวันที่สอง สาม สี่ ห้าอีกเนี่ย
พอเขาประเมินแล้วเขาก็ประกาศว่าพื้นที่ต่อไปนี้ ให้เตรียมตัวให้เฝ้าระวัง
เอาฉะนั้นใครอยู่ในพื้นที่ไหนยังไงลองฟังดูนะครับ หนึ่งจังหวัดชัยนาทครับ
จังหวัดชัยนาธเนี่ยริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาบริเวณที่จะท่วมก็คือตำบลโพนางดำออก
และตำบลโพนังดำตก ซึ่งอยู่ในอำเภอสัพยา
จังหวัดที่สองท่านดูกราฟิกประกอบไปด้วยจะได้เห็นภาพชัด จังหวัดที่สองสิงห์บุรี
สิงห์บุรีเนี่ยตรงไหนครับ ตรงบริเวณริมฝั่งน้ำเจ้าพระยาบริเวณวัดเสือข้ามวัดสิงห์
ซึ่งอยู่ในอำเภออินทบุรี และอยู่ในอำเภอเมืองและพรมบุรี
นี่ต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษ จังหวัดที่สามอ่างทอง
อ่างทองก็ที่เก่าที่เราเคยได้ยินมาตั้งแต่ปีห้าสี่คลองผงเพงนึกออกไหมครับ
คลองโผงเพง และบริเวณริมน้ำเจ้าพระยาวัดชโยอันนี้วัดดังเลยที่อ่างทอง
แล้วก็อำเภอป่าโมก จังหวัดที่สี่ จังหวัดลบบุรี
บริเวณไหนครับของรบบุรีก็บริเวณสองฝั่งแม่น้ำป่าศักดิ์
บริเวณอำเภอพัฒนานิคม ถัดมา อายุทยา อายุทยาเนี่ย
เรารู้จักคลองบางบานกันมานานแล้วใช่ไหมครับตอนน้ำท่วมปีห้าสี่
คราวนี้ตรงนั้นต้องระวังอีกทีนึง รวมทั้งริมแม่น้ำน้อย
อยู่ในตำบลหัวเวียงอำเภอเสนา บริเวณตำบลลาดชิด
ตำบลท่าดินแดงสองตำบลนี้อยู่ในอำเภอผักไห่
แล้วก็ริมฝั่งแม่น้ำป่าศักดิ์ในอำเภอท่าเรือ รวมทั้งอำเภอนครหลวง
และอำเภอเมืองด้วย ถัดต่อมาก็จังหวัดสระบุรี
จังหวัดสระบุรีเนี่ย ริมสองฝั่งแม่น้ำป่าศักต้องระวังทั้งหมด
โดยเฉพาะในอำเภอวังม่วงอำเภอแก่งคอยอำเภอเมือง
อำเภอเสาให้และอำเภอบ้านหมอ ต่อมาใกล้ใกล้กรุงเทพ
เหนือกรุงเทพนิดหน่อยปฐุมธานี กับนนทบุรี
ปฐุมธานีกับนนทบุรีเนี่ยให้บริวังให้ระวังบริเวณพื้นที่รุ่มต่ำ
นอกแนวกั้นน้ำริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา
แล้วก็กรุงเทพมหานคร กรุงเทพมหานครเนี่ย
ให้ระวังแนวคันกั้นน้ำบริเวณพื้นที่ริมสองฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา
นี่คือพื้นที่เฝ้าระวังน้ำท่วมครับ แต่ว่าหน่วยราชการที่เกี่ยวข้อง
ก็ต้องเตรียมพร้อมและต้องเฝ้าระวังเหมือนกันอย่าเตือน
อย่าปล่อยให้ประชาชนเฝ้าระวังอยู่ฝ่ายเดียว หน่วยงานราชการควรจะเฝ้าระวังยังไงครับ
คือเฝ้าระวังว่าที่จะเข้าไปช่วยเหลือประชาชนในจุดต่าง
ท่านออกประกาศเตือนที่ว่านี่แหละ
โดยราชการต้องพร้อมด้วยนะครับ เพราะว่าเท่าที่ดูเนี่ย
แต่ละหน่วยงานก็มีแผนรับมือในการช่วยเหลือประชาชนอยู่แล้ว
งบประมาณมีอยู่แล้วเพราะประกาศเป็นเขตภัยพิบัติ
ก็มีงบอยู่ในมือผู้ว่ามีพอสมควรอยู่แล้ว
อุปกรณ์ต่างรถสูงรถใหญ่รถทหาร
ก็เห็นว่าถูกสั่งการลงไปแล้วให้ออกไปช่วยประชาชน
เรือท้องแบนที่เคยมีอยู่ดูสิครับว่ายังใช้ได้อยู่กี่ลำ
เคยซื้อไว้ยังใช้ได้กันอยู่ไหมฉะนั้นความพร้อมของหน่วยราชการเนี่ย
สำคัญที่สุดในช่วงเวลานี้ แล้วกลไกสำคัญที่สุดในต่างจังหวัด
คือคนเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดครับ ผมเนี่ยทำข่าว
การทำข่าวน้ำท่วมเคยไปลงพื้นที่เอง
แล้วได้อยู่ในกระบวนการทำข่าวน้ำท่วมมาหลายครั้ง
เรารู้เลยครับว่าไอ้จังหวัดไหนที่ตัวผู้ว่า
ฟิตเอาจริงเอาจัง ลงไปลุยแก้ปัญหา
กลไกของส่วนราชการอื่นซึ่งเป็นข้าราชการส่วนภูมิภาค
ซึ่งอยู่ภายใต้การดูแลของผู้ว่าเนี่ย ก็พลอยฟิตตามไปด้วย
คือนั่งกันไม่ติดหรอกครับเพราะผู้ว่าท่านออกเองท่านลุยเอง
แต่ว่าในมุมกลับกันเนี่ยถ้าผู้ว่าไม่ฟิต
ไม่จริงจังเท่าที่ควรจะเป็นนะครับ กลไกต่างต่างในจังหวัด
มันก็พลอยเฉื่อยพลอยชาไปด้วยอันนี้เห็นชัดเลย
คือถ้าผู้ว่าเฉยคนเดียวเนี่ย ต่อให้รองผู้ว่า อยากจะฟิต
ก็ไม่กล้าหรอกครับเดี๋ยวมันจะเรียกว่าออฟไซด์ข้ามหน้าข้ามตาผู้ว่า
สุดท้ายขึ้นมาถ้าผู้ว่าเฉย ก็แก้ปัญหากันแบบตามมีตามเกิด
อันนี้เคยเห็นมาแล้วเคยมีตัวอย่างมาแล้ว
แล้วช่วงนี้พระเอิญอย่างนี้ด้วยครับ
วันนี้วันที่หนึ่งตุลา หลายจังหวัดเปลี่ยนผู้ว่าใหม่
มารับตำแหน่งใหม่เริ่มต้นวันนี้ รองผู้ว่าบางตำแหน่ง
ก็เปลี่ยนใหม่ด้วย แล้วระหว่างคนเก่ากับคนใหม่
ถ้าประสานกันไม่ดี มันจะเกิดสภาพศูนยากาศ
คนเก่าผู้ว่าคนเก่าที่รู้พื้นที่ รู้จุดของการแก้ปัญหา
ต้องพ้นหน้าที่ไป ไปอยู่จังหวัดใหม่คนมาใหม่
ถ้าไม่รู้พื้นที่มองทางเดินของน้ำไม่ออก
ไม่ได้ศึกษาก็ยิ่งเงอะงะเข้าไปใหญ่ นี่ไงครับ
ปัญหาที่มันเกิดขึ้นในช่วงนี้ ฉะนั้นตัวจักรสำคัญ
มันจะอยู่ที่ใครก็ต้องไปอยู่ที่ประหลัดกระทรวงมหาดไทย
ซึ่งเป็นผู้บังคับบัญชาของผู้ว่า แล้วบังเอิญเหมือนกัน
หลัดกระทรวงมหาดไทยคนใหม่ ก็เพิ่งรับงานวันนี้เป็นวันแรกเหมือนกันครับ
ท่านเพิ่งเป็นประหลัดใหม่ แล้วประหลัดมหาดไทยคนนี้เนี่ย
คุณสุธิพงศ์จุนเจริญเนี่ย ท่านก็โตขึ้นมาแบบพรวดพลาดฟาสแทร็ก
อายุน้อย แล้วก็ยังเป็นรุ่นน้องกว่าผู้ว่าหลายคนที่เป็นผู้ว่าอยู่
ก็ยิ่งไม่คุ้นกับสถานะที่จะเป็นผู้บังคับบัญชา
คุ้นเคยกับการใช้อำนาจ พูดภาษาไทยไทยก็คือยังมีลูกเกรงใจกันอยู่
สุดท้ายก็ต้องเป็นหน้าที่ใครครับก็ต้องเป็นหน้าที่รัฐมนตรีมหาดไทย
ซึ่งท่านนั่งเก้าอี้มายาวนานเจ็ดแปดปีบารมีเพียบ
ผลเอกอนุพงศ์ต้องเล่นบทบังคับบัญชาสั่งการเองครับ
เอาเฉพาะหน้าไอ้แปดเก้าจังหวัดที่กองอำนวยการแห่งชาติก็ออกคำเตือนนี่แหละ
แล้วอยากจะบอกท่านพลเอกอนุพงศ์และบรรดาผู้ว่าทั้งหลายว่า
ต้องใช้เทคโนโลยีมาเป็นตัวช่วยให้มากที่สุด
แล้วเราจะเห็นทางเดินของน้ำความเคลื่อนไหวของน้ำปริมาณน้ำ
เอากันแบบสดเรียมไทม์ นาทีต่อนาที
นี่ข้อดีของเทคโนโลยี วันนี้โลกมันเปลี่ยนแล้วครับ
เทคโนโลยีก็เปลี่ยนโลกไปเยอะ
โดยราชการต้องหยิบเอาเทคโนโลยีมาใช้งานให้เป็น
มหาศาลครับ แล้วมันจะมีประโยชน์อะไรถ้า หน่วยราชการ ตามไม่ทัน
ไม่เอาเทคโนโลยีมาใช้ให้เป็นประโยชน์
คนเป็นผู้ว่าวันนี้เนี่ย ต้องเรียนรู้เรื่องเทคโนโลยีไม่ใช่แค่โทรศัพท์
แต่นักปกครองรุ่นใหม่ต้องเรียนรู้และใช้งานจากโทรศัพท์ ให้ได้มากกว่านี้
แล้วมันจะเป็นประโยชน์ในการช่วยเหลือประชาชนช่วยเหลือชาวบ้าน
ทำอะไรไม่เป็นก็ปรึกษาลูกปรึกษาหลาน หรือทีมงานหน้าห้อง ที่เขาอายุยังไม่มากเนี่ยเขารู้
เวลานี้โลกของเทคโนโลยีโลกของคนแก่ เขามีคำพังเพยว่า เรื่องเทคโนโลยี มีอะไรไม่เข้าใจให้ถามเด็กให้ถามลูกหลาน
ต้องหัดเรียนรู้แล้วนะครับ ฉะนั้นจากนี้ไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า พื้นที่ แปด เก้า จังหวัด ที่ผมฉายภาพไปเห็นมาเมื่อตอนต้น ท่านต้องเฝ้าระวัง
ข้าราชการฝ่ายที่เกี่ยวข้องต้องเฝ้าระวัง นี่คือขีดเส้นใต้ของเที่ยงวันนี้ครับ คุณกอล์ฟครับ คุณน้ำแข็งครับ
ขอบคุณอาจารย์นะคะ เรื่องเทคโนโลยีให้ถามเด็กใช่ไหม เทคโนโลยีจริงๆ คือมันมีประโยชน์เยอะทำเรื่องยากให้มันกลายเป็นเรื่องง่าย แต่สิ่งสำคัญที่สุดคือต้องเรียนรู้แล้วก็ใช้มันให้เป็นด้วยนะคะ ใช่ฮะ